ดูเรื่องของแสงกระสือ

แต่เขาว่ากันว่าเหตุการณ์นี้มันคือแสงกระสือของจริงครับ
มาแวบวับอีกแล้ว

คลิปนี้เนี่ยคุณเห็นเหมือนผมที่เห็นใช่ไหม
มันมีเป็นแสงวับแล้วคุณดู
เหมือนกับว่ามีอะไรยาวลากมาด้วยนั้นน่ะ
ใช่มันไม่ได้มีแค่วงกลมข้างบน

เหมือนในหนังเลยมีหัวก็ใช่
ใช่แต่ทำไมไส้มันอยู่ต่ำกว่าหัว

คลิปนี้ถูกถ่ายไว้ช่วงเวลาประมาณสักตีสามครับ
ของวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
เหตุเกิดแถวบริเวณถนนเลี่ยงเมืองอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร

ถนนเลี่ยงเมืองอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร

เนี่ยตรงนี้เขาบอกว่ามีบ้านอยู่ประมาณสักสองหลัง

ส่วนด้านหน้าเป็นร้านอาหาร
ไปเจอกับคุณพัชรินพงขยัน

คนที่เห็นแสงประหลาดนั่นแหละ

ตัวเธอกับน้องชายกำลังเดินจากร้าน

ก็มองไปเห็นแสงประหลาดลอยอยู่บนฟ้าไง

ผีกระสือแน่ไปถามคนนี้บ้างเจ้าของร้านเลย
คุณบุญเพ็งรูปคมอายุหกสิบเอ็ดปี

นี่คลิปที่ลูกเขาถ่ายได้นะ
มั่นใจเลยว่านี่แสงกระสือ
เพราะเมื่อปีก่อนนี่ตัวเธอเองเห็น
เคยเห็นแสงลักษณะแบบนี้มาแล้ว
แล้วก็ตอนนั้นน่ะไม่กลัวด้วยนะ

แต่ไอ้แสงที่เขาเห็นปีนั้นมันหายไป
แต่เราก็ไม่แน่ใจมันใช่หรือเปล่า
จริงก็ไม่เคยเห็นนะไอ้แสงกระสือจริงเป็นยังไง

ก็นั่นสิอันนี้ของจริงแต่ไม่รู้ว่าใช่ไหม

แล้วเป็นไส้แล้วก็เป็นไฟแว๊บข้างล่าง
แต่อันนี้ไฟอยู่ข้างบนแล้วมีอะไรข้างล่างไง
หรือมันจะเป็นกระสือแนวใหม่

เอาหัวต่ำลงมาแล้วเอาไส้ลอยขึ้นไปแทน
ไหมกระสือก็จะเป็นอย่างนี้

ก็ช่างจินตนาการ ก็ไม่รู้มันแล้วแต่ความเชื่อ
ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่เลยนะถ้าเกิดมันกลับหัวได้อะ
ใช่ไหมล่ะมันแล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ความคิดจินตนาการ
แล้วไอ้แสงพันนี้เราเล่าข่าวกันมากี่ครั้งกี่คาแล้ว

เยอะแล้วเราไม่เคยหาคำตอบได้เลยอย่างที่น้องใบตองบอก
ถูกค่ะมันก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป
เออเอาเป็นว่าก็ดูฟังหูไว้หูไว้แล้วกัน
แต่ถ้าอะไรไม่สบายใจก็เข้าวัดทำบุญหน่อยแล้วกัน